ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความพร้อมของ
การจัดขบวนเรือพระราชพิธีนะครับ
โดยขบวนเรือพระยุหายาตราทางชลมากนะครับ
แล้วก็เรือเหล่าแสนยากรประเภทอื่น
อื่นไปอวดโฉมเพื่อไปซ้อมกลางลำน้ำเจ้าพระยาครับ ฝีพายประจำเรือเหล่าแสนยากรในริ้วขบวนที่สอง
สาม และริ้วขบวนที่สี่ พายเรือเข้าประจำจุดบริเวณใต้สะพานพระรามแปด
เพื่อเตรียมความพร้อมในการฝึกซ้อมในการจัดรูปขบวนเรือพระราชพิธี
เพื่อใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครโดยขบวนพระยุหายาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โดยเริ่มขึ้นในช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาสิบห้านาทีจนไปถึงสิบสองนาฬิกา
เพราะว่าเป็นช่วงที่ระดับน้ำขึ้นถือเป็นการฝึกซ้อมกลางลำน้ำเจ้าพระยาเป็นครั้งแรกครับ
เรือพระราชพิธีที่ร่วมฝึกซ้อมในครั้งนี้ประกอบไปด้วย
เรือประตูซึ่งก็คือเรือทองขวานฟ้าและทองบ้าบินครับ
ซึ่งเป็นเรือลำหน้าสุดของริ้วขบวนตามด้วยเรือพิฆาตคือเรือเสือทยานชนและเรือเสือคำรณศิลป์
เรืออีเหลืองเรือตำรวจหนึ่งเรือตำรวจสองเรือแตงโม
สำหรับผู้บัญชาการขบวนเรือขนาบด้วยเรือรูปสัตว์ทั้งแปดลำและเรือคู่ชักสองลำ
ภายจากสะพานพระรามแปดไปยังสะพานพระปิ่นเกล้า สำหรับการฝึกซ้อมมีสองรอบนะครับ
โดยในรอบที่สองฝีพายเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำคือเรือที่นั่งพระที่นั่งอนันตนาคราช
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชงและเรือพระที่นั่งนารายทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า
รวมทั้งเรือตำรวจสามและเรือแซงเจ็ดได้ร่วมกันฝึกซ้อมด้วยครับจึงมีเรือฝึกซ้อมกลางลำน้ำเจ้าพระยาเมื่อวานนี้รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ลำ
โดยในส่วนของเรือพระที่นั่งนั้นได้ใช้เรือประเภทอื่นเพื่อฝึกซ้อมแทนครับ การฝึกซ้อมในครั้งนี้มีพลเรือโทนิกรสุขเกษตร
ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรือในฐานะเป็นรองประธานคณะกรรมการเตรียมการจัดขบวนเรือพระราชพิธีหรือว่าคอตรเพื่อมาเป็นการควบคุมการฝึกซ้อม
โดยการฝึกซ้อมนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการวัดระยะต่อของเรือด้วยและระยะห่างจากฝั่งก็คือกล้องวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์
ซึ่งจะช่วยให้การจัดรูปขบวนเรือนั้นมีความเที่ยงตรงแม่นยำและริ้วขบวนที่สวยงาม
ขณะที่นาวาเอกนัทธวัฒน์อารามเกลือรองผู้อำนวยการกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ
ได้ร่วมชมการฝึกซ้อมเพื่อไปดูความพร้อมเพลียงในการใช้ท่าพายของเหล่ากำลังพลฝีพายด้วย
สำหรับการฝึกซ้อมในการจัดขบวนเรือพระราชพิธีริ้วขบวนที่ สอง สาม และ สี่ จะมีต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม และวันที่ แปด สิงหาคมครับ
ก็จะเป็นการฝึกซ้อมจัดรูปขบวนเรือพระราชวิธีครบทั้งหมด ห้าสิบสอง ลำเป็นครั้งแรก
ยกเว้นเรือพระที่นั่งสี่ลำที่จะใช้เรือประเภทอื่นเพื่อฝึกซ้อมทดแทนไปก่อนครับ